ดูเวลาเลขกำลังสวยเลยค่ะพอเลิกงามยามได้เวลาไปขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
พาไปไหว้ต้นตะเคียนสองจุดคือจังหวัดแพร่กับจังหวัดกำแพงเพชร
ไปที่กำแพงเพชรกันก่อนคุณผู้ชมทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อปู่ดำตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าชาวบ้านจำนวนมากอะค่ะ
แห่กันไปดูแล้วก็ช่วยกันลุ้นการนำตะเคียนเป็นตะเคียนทองนะ
สองต้นขึ้นจากแม่น้ำแม่ปิงต้นแรกเอาละมีความยาวสามเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร
ส่วนต้นที่สองยาวประมาณแปดเมตรต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
จึงจะเอาขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จแบบนี้นะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชม
เรื่องแปลกมันอยู่ตรงนี้ระหว่างที่มีการนำตะเคียนขึ้นรถบรรทุก
จู่มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการกรีดร้องเสียงดังตัวสั่นคล้ายถูก
แฝงร่าง แล้วพูดว่าจะกลับบ้านหนาวหนาวมากอยากจะขึ้นมาแล้ว
ชาวบ้านโหตกใจเนี่ยจังหวะนี้คุณดูนะ
ต่อมาเราก็ไปถามชื่อคุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวพรทิพย์มีชอบอายุ ยี่สิบแปด ปี
ถามตอนที่เธอเริ่มได้สติแล้วนะเธอบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมาเข้าฝัน
บอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำเพราะหนาวมากเมื่อคืน พอขึ้นมาได้
เธอก็เลยพามาไหว้แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะ
เวลาไปเจอเป็นฝันคือเข้าฝันคือแม่จะขึ้นแม่หนาวแต่แม่จะขึ้นมาอยู่บ้านหนู
ขึ้นรถหนูนะแม่ไม่ขึ้นรถคนอื่น หนูก็เลยเอาขึ้นรถหนูมาตอน
เวลาไปเจอเป็นไงครับไปเจอจุดที่พบเนี่ย ก็ โผล่เหนือน้ำมาเลยพุ่งมาเลย
ให้เราเห็นเลยนะ ใช่ ต่อเล็กแต่ต่อใหญ่คืออยู่ข้างดิ่งอยู่แล้ว
คุณพรทิพย์เอาต้นตะเคียนมาไว้ที่บ้านของเธอนะครับ
บ้านเลขที่สี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่ที่สองตำบลท่ามะเขือ
แวะเวียนไปขอโชคขอลาบแบบไม่ขาดสายนะคะ
บางคนเนี่ยถึงขั้นนำทะเบียนรถที่ใช้ขนย้ายต้นตะเคียนเนี่ย
เสี่ยงโชคด้วยแล้วรถเทลเลอร์คันนี้ก็มาค่ะ
ทะเบียน แปดหนึ่งขีดห้าหกเจ็ดห้า นะคะ เลขทะเบียนรถกระบะคันนี้ก็คือ สามศูนย์ห้าเก้า
เลขทะเบียนรถยก แปดสองสี่สี่หกหนึ่ง แล้วร่างทรงบอกว่า
ตะเคียนทองต้นนี้มีชื่อว่าแม่สำเภาทองอายุ สองร้อยสี่สิบเก้า ปี
อีกจุดหนึ่งไปไหว้กันก็ได้นะคะ วัดแม่ยางพัฒนาอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ชาวบ้านก็ไปร่วมพิธีบวงสวงแม่ศรีบัวเงินกิ่งตะเคียนทองความยาวหนึ่งเมตร
เป็นการเชิญเข้าไปในวัดค่ะเพิ่มไปอีกหนึ่งท่อนเพราะก่อนหน้านี้ในวัดก็มีอยู่แล้วนะคะ
มีเจ้าแม่ตะเคียนทองชื่อว่าแม่นางแก้วและแม่ศรีไพร แม่กิ่งตะเคียนทองเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้มาจากนางพยอมนามวังเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็ไปถามนางพยอมแหละ
ทำไมถึงเอามาไว้ที่วัดนางพยอมบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ว่ามีตะเคียนทองอยู่ในบ้าน
กระทั่งคนในครอบครัวประสบอุบัติเหตุบ้างและตัวเธอเองก็เจ็บป่วยบ้าง
เธอก็เลยเกิดข้อสงสัยตรงนี้ที่วัดแม่ยางพัฒนาที่จังหวัดแพร่เนี่ย
เขามีพิธีบวงสวง เป็นต้นตะเคียนต้นใหม่ใช้คำว่ากิ่งแล้วกัน
ไม่ได้ใหญ่ขนาดเป็นต้นเนี่ยนะคะกิ่งนี้ชื่อว่าแม่ศรีบัวเงิน
เอาเข้ามาอยู่ที่วัดรวมกับแม่นางแก้วและแม่ศรีไพรที่อยู่ในวัดนี้ก่อนหน้านี้
ถามว่าทำไมถึงต้องเอาเข้ามาในวัดเพราะว่าเจ้าของเดิมชื่อว่าคุณพยอม
เขาบอกว่าตอนที่กิ่งตะเคียนอยู่ในบ้านเกิดเหตุการณ์มากมาย
คนในครอบครัวประสบอุบัติเหตุบ้างตัวเธอเองก็ไม่สบายอะค่ะ
ไม่สบายตลอดเลยก็เลยไปปรึกษาเจ้าอาวาสนะคะ
ซึ่งพระท่านก็ทักว่าเดี๋ยวจะได้เจอคนที่มีความรู้เรื่องตะเคียนเร็วนี้
และพอดีได้รู้ข่าวว่าทางวัดแม่ยางพัฒนา
เธอก็เลยขอให้พรามมาช่วยเชิญตะเคียนแม่ศรีบัวเงิน
ซึ่งตอนแรกอยู่ที่บ้านเธอเข้ามาอยู่ในวัดด้วยเป็นแม่องค์ที่
ก่อนที่แม่องค์ที่สามจะเข้ามาอยู่เนี่ยนะคะ
แม่นางแก้วและแม่ศรีไพรซึ่งอยู่เดิมอยู่แล้ว
ก็ให้โชคให้ลาบชาวบ้านสี่งวดติดต่อกันแล้ว
ซึ่งเขาก็หวังว่าตะเคียนท่อนใหม่นี้
จะมาให้โชคให้ลาบเช่นเดียวกันนะคะ